คุณผู้ชมครับอย่างที่เราทราบกันดีว่าการระบาดของโควิดในรอบนี้
หรือว่าแรงงานของประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
อาจจะเข้ามาผิดกฎหมายโดยการที่ลักลอบเข้ามาโดยกลุ่มของคนไทย
เป็นในหน้าก็ตามหรือว่าถูกกฎหมายก็ตาม
แต่ว่าเขาก็มีชีวิตจิตใจนะเป็นมนุษย์เหมือนกับเรา
เอาเขาเข้ามาแล้วเนี่ยตอนไม่ต้องการเขาอย่าทำกับเขาแบบนี้
นายจ้างเอาแรงงานต่างด้าวเมียนมาสิบสี่คนไล่ออกจากโรงงาน
เพราะเดี๋ยวจะมีคนไปตรวจ แรงงานเถื่อนด้วยนะ
แล้วไปทิ้งไว้ริมถนนที่บางพีสมุทรปราการ
เมื่อคืนนี้ครับคำถามคือเขาติดโควิดหรือเปล่า
เพราะว่ากลุ่มนี้สิบสี่คนยังไม่ผ่านการคัดกรองเลยแม้แต่คนเดียว
จ้างคุณทำแบบนี้เนี่ยหนึ่งนะผิดกฎหมายแล้วรับแรงงานเถื่อน
สองคุณไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคม

เมื่อกี้ประนามแรงงานประเทศเพื่อนบ้านเขา
นี่ประนามคนไทยด้วยกันได้ไหมเนี่ยทำแบบนี้
ทำกับเขาแบบนี้นะฮะผู้หญิงเจ็ดผู้ชายเจ็ดเป็นชาวเมียนมาทั้งหมด
มานั่งแบบเนี้ยสัมภาระกระเป๋ายืนเคว้งคว้าง
บางคนก็เหม่อลอยไม่รู้จะไปทางไหน
ไม่รู้จะคุยกับใครเพราะเขาก็รู้ตัวว่าเขาคือกลุ่มเสี่ยงของโควิดเหมือนกัน
อยู่ที่บางพีสมุทรปราการนะฮะชาวบ้านก็ไปถาม
พอรู้ว่ามาจากมหาชัยโอ้โหตื่นตกใจฮะ
โทรแจ้งตำรวจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบหน่อย

พอไปถึงไปถามแรงงานเมียนมากลุ่มนี้
ทางแรงงานยอมรับเดินทางมาจากมหาชัยสมุทรสาครจริง
เนื่องจากถูกนายจ้างไล่ออกจากโรงงาน

โดยบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนไปตรวจโรงงาน
ออกไปก่อนเก็บของแล้วมาไล่เขาให้เก็บของสิบนาที
แล้วเอารถเก่งมารับเขาออกไปคุณผู้ชมรถเก่งห้าคันเอาไปทิ้งเอาไว้ตรงนี้
ตอนแรกนะแรงงานต่างด้าวทั้งหมดนั้นจะไม่ยอมมา
เพราะว่ารู้ว่าตอนนี้ทางการไทยประกาศ
ให้แรงงานออกนอกพื้นที่สมุทรสาครเขาทราบดี
เขารู้ภาษาไทยแต่นายจ้างอ้างว่า
อ้าวแรงงานต่างด้าวทั้งหมดนะฮะยอมขึ้นรถมาคุณผู้ชมนะฮะมียี่สิบสามคนที่ซ้ำไปที่ขึ้นรถมาแต่ระหว่างทาง
แต่กลับถามว่ามีญาติตรงไหนไหมเดี๋ยวจะไปส่ง
จากนั้นทยอยปล่อยแรงงานลงตามจุดต่าง
คุณผู้ชมครับน่าตกใจมากรับมายี่สิบสามคน
ส่งตามลายทางไปแล้วจนเหลือสิบสี่คน
ที่ส่งไปแล้วอยู่ไหนบ้างยังไม่ทราบนะครับนะฮะ
คนนี้โทรหาญาติแล้วญาติปฏิเสธไม่เอาเพราะกลัวเอาโควิดมาติด
สุดท้ายคนขับรถไปปล่อยเขาตรงนี้ข้างทาง
แล้วคนขับรถขับรถหลบหนีไป
ปล่อยให้แรงงานต่างด้าวสิบสี่คนนี้นั่งเหม่อลอย
ไม่รู้จะไปไหนไม่รู้จะพึ่งใครไม่รู้โดนจับหรือเปล่า

ตำรวจเขาจะมาตรวจครับ ตรวจตอนประมาณหกโมงเย็นหกโมงเย็นประมาณ ตรวจเมื่อไหร่ ใครใครที่บอกเราใครเป็นคนบอก คนพวกเออบริษัทพวกเออคนไฟไฟบุคคลนะครับ มาบอกแล้วก็เจ้าของโรงงานโทรมาคุยบอกว่า ฝ่ายบุคคลบอกว่า
ไม่ให้ใครไม่มีไม่ให้ใครอยู่เลยครับ

ให้ออกให้หมดเลยแล้วก็ทำไงอีก
เราก็ไม่ไปไหนเราไม่มีที่ไปไหนเราก็ไม่ไปไหน
แล้วพรุ่งนี้เช้าเขาก็หาจัดที่ให้ที่ไปสวนสับปะรดระยองครับ

ถึงน้ำปั๊บเขาก็จะให้กระจายว่า
ใครมีย่าใครมีพี่น้องไปอยู่กับย่าพี่น้องกันครับ
ไม่ใช่ครับผมย้ายมาจากที่อื่นครับ

เยอะเหมือนกันครับ เป็นร้อยไหม ร้อยกว่าคนครับ แล้วมีตอนเข้า

เขามาทางแม่สอดบ้างแล้วก็ทางข้าบ้างครับ อืมแม่สอดกับสังขะนะ
ตอนผมโปรยเนี่ยตกใจแล้วใช่ไหม

แล้วเขาทยอยปล่อยออกมาทั้งหมดเพราะกลัวโดนจับ
แล้วคำถามคือร้อยคนนั้นถ้าติดโควิดสิบคนแล้วเกิดอะไรขึ้น
กระจายไปถึงใครบ้างก็ยังไม่รู้
มันคือสะท้อนถึงความหละหลวมในการปล่อยแรงงานเถื่อนเข้ามาในประเทศไทยใช่ไหม
ผ่านชายแดนต่างไม่ว่าจะเป็นตากสังขบุรีของกาญจนบุรีก็ตาม
อันนี้หน้าที่ของหน่วยงานรัฐต้องจัดการให้ได้
เบื้องต้นนะฮะตำรวจตรวจคนเข้าเมืองของสมุทรปราการนำตัวแรงงานเมียนมาทั้งสิบสี่คนนี้
ขึ้นรถคุมขังของตำรวจไปดูแลในจุดที่เหมาะสมแล้ว
แล้วก็เข้าสู่กระบวนการตรวจหาโควิด
แล้วจะติดตามเจ้าของโรงงานแน่นอนเขารู้เขาทำงานที่ไหนเขาบอกได้
แล้วเอาคนที่ไปปล่อยเขาเนี่ยมาสอบส่วนทั้งหมดเจ้าของโรงงานกับคนที่นำไปปล่อย
ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย เอาให้หนักนะครับนะฮะ ใช่
เพื่อความไม่ประมาทเดี๋ยวเอารั้วไปกั้นไว้ก่อน แล้วก็ฉีดยาฆ่าเชื้อ ใช่ต้อง
เพราะยังไม่รู้สิบสี่คนนี้เป็นโควิดหรือเปล่าชาวบ้านกังวลเพราะจุดนี้มันเป็นจุดรอรถเมย์ของ
ของพวกคนทำงานโรงงานด้วยแถวบางพีมันจะมีโรงงานเยอะ คือคือตอนนี้เนี่ย
ถ้าเกิดว่าไปดูข้อมูลจากสบคแล้วก็ระบาดวิทยาเนี่ยนะคะคือแน่นอนแล้วแหละว่าการระบาดรอบนี้เนี่ย
เชื้อเนี่ยมันมาจากแรงงานชาวเมียนมาแต่ต้องไปถอดรหัสพันธุกรรมว่ามาจากกลุ่มไหน
ล็อตไหนยังไงตามแนวชายแดนรั่วจุดเริ่มต้นที่สมุทรสาคร
อะไรก็แล้วแต่ เนี่ยแต่ว่าชาวเมียนมาเป็นจุดโฟกัสเลยนะ นะคะ ครับ ครับ
อยู่ตรงไหนเนี่ยคือต้องต้องควบคุมเขาอะนะแต่ทำแต่แต่ต้องมีมนุษยชนนะ
ผมผมขออนุญาตอธิบายวงจรแรงงาน ในช่วงโควิดรอบที่แล้วที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ให้ฟังแบบนี้ครับ ค่ะ
คือโควิดรอบที่แล้วเนี่ยนะฮะแรงงานที่ไม่ได้เดินทางออกไปนอกประเทศเนี่ยนะ
ทางกระทรวงแรงงานกรมการจัดหางานเนี่ยเขาก็ให้คนที่ไม่ได้ออกนอกประเทศเลยเนี่ย
มาขึ้นทะเบียนเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ธุรกิจผู้ประกอบการเริ่มฟื้น
ต้องมีการกลับมาใช้แรงงานประเทศเพื่อนบ้านที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ก็เอาพวกนี้มาหมุนใช้คราวนี้ธุรกิจฟื้นขึ้นฟื้นขึ้นฟื้นขึ้น
ธุรกิจที่เคยทิ้งแรงงานต่างด้าวปล่อยไปแล้วหนีออกไปแล้วเนี่ย อืม
ก็ประสานผ่านในหน้า ผมอยาก ได้แล้วนะ ผมฉันอยากได้แล้วนะ เอากลับเข้าใหม่ เออ
ธุรกิจฉันเริ่มจะฟื้นแล้วนะ ไปหามาให้หน่อยพอไปหามาให้หน่อย
ตอนนี้เขาไม่ให้เข้าประเทศถ้าเข้าต้องกักสิบสี่วัน ค่ะ
สิบสี่วันแล้วใครจ่ายอะ ลูกจ้างที่เข้ามาจะเข้ามากักตัวสิบสี่วัน
เข้าสเตจควอรันทีนใครจะจ่าย ผู้นายจ้างก็บอกไม่จ่าย ครับ
มันก็เลยเป็นช่องทางครับสำหรับไอ้พวกที่จะหากินทางนี้เออ
ที่จะหาแรงงานเถื่อนเข้ามา นี่แหละครับวงจรมันเป็นแบบนี้แหละฮะ ครับ
ยังไงฝากรัฐบาลแก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วยเพราะธุรกิจที่เขาต้องใช้เนี่ยมี
ย้ำอีกทีเมื่อวานท่านนายกแถลงแล้ว ใช่
รู้แล้วว่ามันมีขบวนการเหล่านี้แล้วก็จะดำเนินการขั้นเด็ดขาด
ขบวนการขนแรงงานเถื่อนเข้ามาในประเทศไทย
เพราะทำให้คนไทยเป็นล้านคนกำลังวุ่นวายเดือดร้อนในขณะนี้
ใช่ค่ะ ถึงแม้ว่าพลเอกประวิตรจะบอกว่าไม่พบการทุจริตการลักลอบขนแรงงานเถื่อนเข้ามาก็ตามนะคะนะครับ อ่าครับ ครับ